ขึ้นกับน้องวัยสิบสี่ปีลงไปเล่นน้ำในอ่างเก็บน้ำ

แต่ปรากฏว่าห่วงยางคว่ำน้องจมน้ำค่ะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยหาอยู่นานเลยนะคะ
ญาติมาทำพิธีขอขมาด้วย
แล้วสุดท้ายเจอเจอแบบน้องเสียชีวิตแล้วเนี่ยนะคะ
แล้วก็เจอนะจุดที่เจอนะจุดที่พบศพนะ
อยู่ไม่ไกลจากจุดที่น้องลงไปเล่นน้ำเลย

เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าทั้งปูพรม
ทั้งวางรัศมีวงรอบในการค้นหา

ใช่ค่ะนี่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ

น้องแตงโมเด็กหญิงสุพัตราจันเอี่ยมอายุ สิบสี่ ปีเนี่ยมาเล่นน้ำกับเพื่อน
เพื่อนก็มีตั้งแต่อายุสิบสามจนถึงสิบแปดนะคะ
นี่คือน้องตังโมนะคะมาเล่นกันเนี่ยประมาณ เจ็ดแปด คน
แล้วช่วงที่น้องใส่ห่วงยางเล่นน้ำปรากฏว่าห่วงยางมันหลุดไง
แล้วตัวน้องแตงโมก็จมลงไปในอ่างเก็บน้ำห้วยพุงใหญ่ตรงนี้
ค่ะ อันนี้ที่ร้อยเอ็ดนะ ซึ่งอ่างเก็บน้ำเนี่ยพื้นที่เมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นมุมสูงแล้วใช่ไหม
มันกว้างมาก พื้นที่เป็นร้อยไร่เลยนะคะ ครับ
แล้วเพื่อนของน้องแตงโมก็บอกว่าก่อนจะเกิดเหตุนะ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาจากที่บ้านบ้านคำนาดีมาเช่าแพร่เนี่ยลอยออกไปจากฝั่ง
ก็จะมีห่วงยางให้เล่นแล้วตอนที่ลงเล่นน้ำเนี่ย
มีน้องผู้หญิงสองคนก็นั่งบนห่วงยางแต่ว่าห่วงยางมันพลิกไงคะ
น้องตังโมก็เลยหลุดจากห่วงยางพร้อมกับเพื่อนอีกคนนึงพลัดจมหายไป
เพื่อนเนี่ยพยายามไปช่วยนะช่วยขึ้นมาได้คนนึง
ส่วนตัวน้องแตงโมน่ะจมหายไปแล้วเพื่อนก็พยายามอะ
จะลอยห่วงยางออกไปค้นหาแต่ก็ไม่เจอ
แล้วคุณคิดดูสิอายุโตสุดที่ไปกับน้องคือสิบแปดเองนะ
แล้วเนี่ยก็เลยต้องประสานเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือนะคะ
แล้วตอนเจ้าหน้าที่มาถึงดูสิการค้นหาน้องแตงโม
นักประดาน้ำงมค้นหาน้องตังโมตั้งแต่บ่ายจนถึงค่ำ
หาประมาณเจ็ดชั่วโมงกว่าไม่เจอนะคะ
ถังออกซิเจนที่เจ้าหน้าที่เตรียมมานะนะออกซิเจนหมดถังแล้วอะ
ต้องอัดอากาศใส่ถังแล้วก็ลงไปดำค้นหาใหม่
ทีนี้มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำ
เพราะว่าอะไรทั้งแม่หมอพรามแล้วก็ญาติของน้องตังโม
มีการมาทำพิธีเป็นการขอขมาเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา
ผู้ที่ปกปักรักษาอ่างเก็บน้ำห้วยพุงใหญ่เนี่ย
นี่ดูสิตอนจุดทูบทำพิธีนะคะ
แล้วทีนี้หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ไปหาอีกครั้งหนึ่ง
แต่ว่ารอบนี้ค่ะเจ้าหน้าที่เขาตีวงคือรอบจุดจอดแพร่ประมาณห้าเมตร
แล้วลงค้นหารอบที่สองคุณผู้ชมแป๊บเดียวสิบห้านาที
คุณผู้ชมเชื่อไหมคะเจอร่างของน้องคว่ำหน้าอยู่ตามแนวเชือกค่ะ
แล้วก่อนหน้านั้นนะไอ้จุดตรงนี้เจ้าหน้าที่บอกว่า
ก็ลงไปงมค้นหาแล้วแต่ไม่เจอน้อง
ใช่นะฮะเจ้าหน้าที่ตอนแรกไม่คิดด้วยซ้ำ
ว่าจะจมอยู่ใกล้กับแพร่ตรงนี้เอง ใช่ค่ะ
แล้วก็มีการปูพรมค้นหาใต้น้ำแล้วหาเท่าไหร่หาไม่เจอ
แค่จุดทูปบอกเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทางเจออยู่ใกล้เลยนะฮะ
ใช่ค่ะเนี่ยก็นำร่างของน้องตังโมขึ้นมาเนี่ยนะคะ
ญาติก็ร้องห่มร้องไห้ญาติไม่ได้ติดใจการเสียชีวิตนะคะ
แล้วก็นำศพของน้องไปประกอบพิธีตามศาสนาต่อไปนะคะ
แล้วก็วันนี้นะครับผู้สิทธิ์ข่าวก็ลงพื้นที่ที่บ้านคำนาดีที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ซึ่งเป็นที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของเด็กหญิงสุพัตราจันเอี่ยม

ก็แน่นอนแล้วบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าแล้วครับ
แม่ของน้องแตงโมก็เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนหน้านั้นได้พูดคุยกับลูกสาวนะ

ว่าลูกสาวอย่าออกไปไหนไกลให้อยู่บ้าน
ก็ไม่คิดว่าลูกสาวจะเที่ยวไกลขนาดนั้นนะครับ
มารู้ว่าลูกสาวจมน้ำจมท่าเสียชีวิต
ไม่กล้าเลยนะคุณแม้จะไปดูศพลูกสาว
เพราะเธอเสียใจมากกลัวทำใจไม่ได้เอาแต่ร้องไห้

ก็ขอให้ลูกสาวได้ไปสู่สุขตินะครับ
ด้านลุงของน้องแตงโมก็เล่าให้ฟังบอกว่าปกติ
หลานจะออกไปถอนมันกับพ่อแม่
แต่เมื่อวานฝนตกก็เลยให้หลานนอนเฝ้าบ้าน
เพราะกลัวว่าถ้าหลานไปตากฝนเดี๋ยวหลานจะไม่สบาย
ก็ไม่รู้ว่าจะมีเพื่อนมาชวนไปเที่ยวเล่น

มาทราบภายหลังว่าหลานสาวเสียชีวิต
รู้สึกเศร้าใจเป็นอย่างมากเลยนะครับ
ส่วนในด้านของความเชื่อของชาวบ้านนะครับ

ก็จะเป็นช่วงที่ไม่ค่อยมีคนกล้าลงไปเล่นน้ำในห้วยพุงใหญ่อยู่แล้ว

ว่ามีอาถรรพ์เรื่องตัวตายตัวแทน
ทุกปีจะมีนักท่องเที่ยวต่างถิ่น

แล้วก็จะพลัดจมน้ำเสียชีวิตเป็นประจำเลยนะฮะ
ชาวบ้านถึงกับต้องตั้งสารพระภูมิเจ้าที่

เมื่อกี้ทางญาติของน้องแตงโมไปกราบไหว้บูชานะครับ
และจากเหตุการณ์นี้ที่กู้ภัยลงค้นหากว่า เจ็ด ชั่วโมง

จนต้องให้แม่กระจ้ำหรือว่าทางแม่หมอ

ทำพิธีขอขมาต่อสารพระภูมิตรงนั้นก่อน
หลังจากนั้นพบศพทันทีนะครับ
เรื่องนี้ก็สร้างความแปลกใจให้กับทั้งเจ้าหน้าที่

ให้กับชาวบ้านที่ไปร่วมในการค้นหาด้วยนะครับ